มาดูประเด็นข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะตอนนี้ก็ยังไม่จบนะคะ

นะฮะตะลุมบอลด้วยหุ้นสื่อสวยี่สิบเอ็ดคน

จะไปร้องฝ่ายค้านด้วย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีห้าสิบห้าคนเลยนะคะที่ขาดคุณสมบัติเพราะว่า ไปถือครองหุ้นสื่อ ยังไม่จบ เออ เออครับ

ฉากไปแล้วสำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมนะคะ
เป็นการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่สามสิบสี่
เมื่อวานนี้จบลงไปอย่างสวยงามนะคะ
มีผู้นำประเทศสมาชิกประมาณ สิบ ประเทศ
เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพลียงกัน
ครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะครับว่า
ในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนยืนยันเลยว่า
สารต่อนโยบายของประธานอาเซียนในปีที่ผ่านมา
ในสามมิติก็คือมั่นคงขึ้นมั่งคั่งขึ้นแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนะครับ
ร่วมมือร่วมใจกันก้าวไปข้างหน้าโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
และในปีนี้ก็จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาศูนย์แพทย์อาเซียน
เพื่อรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติและก็การก่อการร้ายนั่นเอง
แนวทางการพัฒนาอาเซียนเหมือนแนวทางการพัฒนาประเทศเลยนะคะ

คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่กลุ่มผู้นำสมาชิกอาเซียน
เขามีการถามนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชาถามว่า
เมื่อไหร่จะจะตั้งคณะรัฐมนตรีได้
นายกให้ความมั่นใจกับที่ประชุมเลยนะคะ
บอกว่ายืนยันว่าการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของไทย
จะเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้

ที่ผมเป็นประธานอาเซียนนั้นก็มันเป็นไปตามหน้าที่ตามวาระที่ผมต้องดำเนินการ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับใน
รื่องของการเดินหน้าไปสู่การเป็นประชาธิปไตยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาสนับสนุนเขาก็เพียงแค่สอบถามว่าจะจะเรียบร้อยเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่ผมก็บอกว่าไม่เกินเดือนหน้านี้หรอกทุกอย่างก็เรียบ
เขาก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นสิ่งที่เรา เราน่าจะทำความเข้าใจกันเองให้ได้นะครับแล้วก็ทำยังไงจะลดปัญหาภายในประเทศของเราให้ได้ คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบคุณสมบัติสส กันหน่อยนะคะว่าใครถือครองหุ้นสื่อหรือเปล่าทีนี้ฟัก ฝากฝั่งพรรครัฐบาล
เขาก็ไม่ยอมนะพรรคพลังประชารัฐคุณทศพลเพ็งส้มในฐานะหัวหน้าทีมต่อสู้คดี ยี่สิบเจ็ด สสพรรคพลังประชารัฐที่ถูกร้องกรณีถือครองหุ้นเป็นเจ้าของกิจการหรือไม่เนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะสสเจ็ดพักฝ่ายค้านกว่าสามสิบคนนี้นะที่ถือคร
สื่อเนี่ยเขาก็ไปร้องเหมือนกันว่าพรรคฝ่ายค้านก็ถือครองหุ้นสื่อเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่หมดสวก็โดนด้วยถูกร้องเนี่ยนะคะยี่สิบเอ็ดสว แต่ภาพนี้ไม่ใช่ภาพเรื่องหุ้นสื่อนะ
ทีนี้กรณีนี้ค่ะนี่นี่ที่คุณเห็นภาพนี้เนี่ย
สังคมออนไลน์เนี่ยเขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันกรณีที่
คุณจุลพันธ์โนนศรีชัยสสบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่
ที่มีการสวมกางเกงขาสั้นเนี่ย
เข้าไปประชุมสภาพผู้แทนราชดร
ล่าสุดทางเจ้าตัวออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า
คือตัวเขาเองเป็นผู้พิการขาด้านซ้ายมันขาด
เพราะว่าไปประสบอุบัติเหตุรถบิ๊กไบท์คว่ำ
ใส่ขาเทียมอยู่อะ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาถูกต้อง
พอเข้าสภาถ้าเกิดว่าใส่กางเกงขายาวเป็นเวลานาน

พอออกเสร็จปุ๊บมันก็จะคันบริเวณต้นขาเทียม
นี่แหละเขาก็เลยไปดูเรื่องของข้อกฎหมายต่างของรัฐธรรมนูลตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด

ก็เลยตัดสินใจทำหนังสือขออนุญาตไปที่
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาพผู้แทนราษฎร

แล้วท่านก็อนุญาตแล้วด้วยฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ผมพิการเนี่ยแล้วผมจะใส่ขาสั้นตลอดเวลา
เพราะหนึ่งเนี่ยเวลาเวลาผมใส่ขายาวนะฮะ
ผมอยู่ในนานๆเนี่ย ไอ้ข้างในเนี่ยมันจะคันมาก
ผมต้องต้องต้องถกขาสั้นขึ้นมาเพื่อถอดถอดออกบางครั้งนะครับ
ผมก็เลยทำ ทำจดหมาย ถึงท่านประธาน
ตั้งแต่ท่านประธานชวนยังไม่ได้เข้ามานะครับ
ผมทำตั้งแต่ทีแรกแล้ว แล้วก็จนรอจนท่านประธานชวนเข้ามา
รับตำแหน่งเต็มตัวท่านประธานชัวเขาก็อนุมัติให้ผม นะครับ
โดยโดยอนุโลมให้ผมใส่ขาสั้นได้ จนกว่าจะมีข้อบังคับใหม่ นะครับ
เขาวิจารณ์เราอะดีแล้วเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
เราไม่รู้ตัวเราเองหรอกว่าเรา โดนมองในสภาพไหนนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาวิจารณ์เราก็ถือว่าถูกต้องแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาเขามีสิทธิวิจารณ์ได้เต็มที่อยู่แล้ว
นะฮะ ส่วน ส่วน เราเนี่ยจะสามารถรับสภาพได้ขนาดไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่ง
ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย การวิจารณ์แบบนี้ มันก็ทำให้เราเข้มแข็งนะ
ก็ต้องเข้มแข็งนะแต่คนวิจารณ์ก็นะ
เขาบอกว่าเขาวิจารณ์ตามสิบของรัฐธรรมนูล
ทีนี้สสท่านนี้ก็ออกมาบอกว่าเขาก็มี
สิทธิ์ตามรัฐธรรมนุนเหมือนกัน เช่นเดียวกัน ค่ะ